ช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์ทะเลาะวิวาสกันของวัยรุ่นกันหน่อยนะครับ
วัยรุ่นก็ไปเที่ยวผับนะฮะเพื่อนก็ไปเจอเพื่อน
ก็ไปเจอเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่งชวนกันมาก็สนุกกันครับ
ผับก็จะมีการดื่มสุราดื่มเหล้าอะไรกันไปพอเริ่มมีการดื่มเหล้าเข้าไป
ก็จะมีการพูดคุยหยอกล้อกันก็จะมีจังหวะที่แบบว่า ตบหัวเพื่อน
อืม ตบหัวเพื่อนของเพื่อนที่เข้ามาเที่ยวมากินเหล้าด้วยกัน
ทำให้เกิดความไม่พอใจชุดละมุนทะเลาะกันขึ้นมา
ในร้านเสร็จปุ๊บยังไม่จบวิ่งออกจากร้านไปเอาปืนในรถ
แล้วก็ยิงเข้าไปที่ศีรษะของคนที่มีเรื่องกัน
เสียชีวิตคาที่กระสุนฝังไปที่หัวเลยครับคุณผู้ชม
เหตุการณ์มันเกิดเที่ยงคืนครับที่ริมฟุตบาทฝั่งตรงข้ามกับร้านที่ชื่อว่าร้านชม
ถนนตลาดใหม่ขาเข้าเมืองเทศบาลนครสุราชธานี
ก็มีรถฮอนด้าแอคคอร์ดสีดำทะเบียนสฤษีขอไข่เก้าหกเจ็ดสามกรุงเทพมหานครจอดอยู่
ที่ประตูด้านซ้ายเปิดทิ้งไว้ที่พื้นถนนมีกองเลือดกับเศษมันสมองตกอยู่นะครับ
เป็นของผู้เสียชีวิตคือนายภูรินัทแสงอาวุธอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดเข้าที่ศีรษะสมองไหลออกมาเลยครับ
หรือว่าแก๊ปนะฮะก็ถูกตำรวจจับกลุ่มได้ทันทีที่
เกิดเหตุสอบสวนเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายกับกลุ่มเพื่อนมาเที่ยวกัน
ส่วนผู้ก่อเหตุก็เป็นเพื่อนของเพื่อนในกลุ่มนั้นอีกทีหนึ่ง
นั่งกินกันอยู่ในร้านมีการหยอกล้อกันเล่นกันตบหัวกันไปตบหัวกันมา
ทะเลาะกันขึ้นมาครับแล้วเริ่มชุลมุนบานปลาย
พนักงานของร้านมาห้ามปรามแล้วจนคลี่คลายลงแต่เรื่องไม่จบครับ
ผู้ก่อเหตุคือว่าที่ร้อยปีว่าที่ร้อยตรีนัฐกรก็ออกมาจากร้าน
วิ่งข้ามถนนไปจะไปเอาปืนโดยมีผู้ตายกับเพื่อนวิ่งตามมาอีกสองคน
เขาคิดว่าผู้ตายจะมาเอาเรื่องเขาบอกว่าอย่าตามมานะมีปืนนะ
แต่พอเห็นว่าผู้ตายวิ่งตามมาคิดว่าจะมาทำร้าย
ก็เลยเอาปืนยิงขึ้นไปหนึ่งนัดครับไปโดนศีรษะพอดีครับเสียชีวิตเลยครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านนี้พอดีนักท่องเที่ยวคนที่ไปเที่ยวเพื่อน
หนีกันชุดละมุนเพราะว่ากลัวโดนลูกหลง
ล่าสุดก็โดนข้อหาไปนะครับพยายามฆ่าผู้อื่น
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนมาในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
หรือไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนนั่นเองนะครับ